คุณผู้ชมคะในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยค่ะ
ก็หลายฝ่ายก็วิเคราะห์กันไปว่าจะมีฉากทัศน์หรือว่ามีซีนาริโออะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
มันมีหนึ่งประเด็นนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่รัฐบาล
ขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยค่ะจะมีการเสนอชื่อบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพลังประชารัฐ
ไปแข่งในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าเป็นบิ๊กป้อมอาจจะได้เสียงสวค่อนข้างมาก
ทีนี้ค่ะคนก็ไปถามในแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านก็ตอบว่ากังวลเหมือนกันนะคะ คุณหมอชนน่านบอกกังวลนะคะคุณผู้ชม
แต่เป็นความกังวลและความห่วงใยของตัวคุณหมอเองนะเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ
คือถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงก็กังวลถึงผลโหวตที่จะให้คู่แข่งเนี่ยอาจจะสำเร็จผลได้
เสียงถ้าเขารวมกันแน่นบวกกับเสียงสวมันก็อาจจะเกินสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกนะ
เกินครับไปสี่ร้อยกว่า เออมันอาจจะเกินนะแล้วยังไงคะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ว่าได้เป็นยังไงคะ
หรือว่าเอาแค่แบบเป็นนายกอย่างเดียว ก็ถ้าใจแข็งพอก็ ก็เป็นได้
แต่ถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาแพ็กกันแน่นตรงนี้ตรงนั้นก็อยู่ลำบากเลย

ถ้าเผื่อมีคนแบบเสนอชื่อบิ๊กป้อมแข่งเลย
หรือถ้าก้าวไกลลดเพดานลงมาน่ะ
ลดเพดานเรื่องของการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่ง

แล้วก็เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูล
มาตราสองเจ็ดสองควบคู่ไปด้วย

มันจะเป็นไปได้มากกว่าไหมที่จะให้

ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณหมอชนน่านบอกว่า

ก้าวไกลเขามีจุดยืนตรงนี้

แต่การยื่นเรื่องในการ
แก้รัฐธรรมนูลมาตรา สองเจ็ด

ก็ต้องคุยกันถ้าจะทำจริง

เพราะสวบางคนอาจจะยิ่งไม่สบายใจ

ไม่ต้องมายุ่งกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเลย

เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณหมอชลน่านค่ะ ว่าการโหวตนายกรอบสองจะมีการเสนอชื่อของพลเอกประวิตรขึ้นมาแข่งนะคะ มันเป็นความ
กังวลเป็นความห่วงใยของผมเองนะครับ ถ้าเรา ทราบว่า มันจะมีการแข่งขันอย่างนั้นจริงเนี่ยในการโหวต ซึ่งขณะนี้ก็ทราบว่าท่านประธานได้นัดแล้ววันที่สิบเก้านะครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยสิ่งที่เรามีข้อห่วงใยข้อกังวลก็คือว่า
คาดการณ์ว่าเสียงโหวตที่จะให้กับคู่แข่งเราเนี่ยนะครับ
มันอาจจะเกิดผลสำลิดขึ้นมาทันที
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถ้าเขาแพ็กกันแน่น
แล้วบวกกับเสียงของสวเนี่ยนะครับ
มันมีโอกาสเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้

ส่วนเรื่องสองเจ็ดสองยังไม่ได้พูดคุยกันครับ
ก็เห็นแต่ตามสื่อตามข่าวที่เกิดขึ้น
ถ้าเอามาพูดคุยกันเราคงต้องมาหาแนวทางว่า
มันจะลุล่วงหรือสำเร็จได้อย่างไร

คือมีช่องทางที่จะระบายที่จะปลดเขาออก
จาก พันธนาการที่บางคนก็คิดว่าเขาถูกพันธนาการ
นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะประเด็นที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าได้มีการไลฟ์ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้ฟังแล้วเนี่ยไลฟ์แบบนี้นะคะหลายประเด็นเลย
แต่นักข่าวถามประเด็นนี้ค่ะคือมันมีประเด็นที่ว่านายปิยบุตรบอกว่า
ถ้าแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ไม่ได้ ก้าวไกลก็ถอยไปเป็นฝ่ายค้านเลย
ถามเรื่องนี้กับคุณหมอชนน่านคุณหมอชนน่านบอกว่า
ก็เป็นความเห็นของผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลเขา
พรรคเขาจะปฏิบัติหรือไม่ก็แล้วแต่เขา แต่เราก็คือเพื่อไทยเนี่ย
ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไร จะเป็นหรือไม่เป็นฝ่ายค้าน
มันไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรเลยคือประชาชนเสียงข้างมาก
ก็เลือกเพื่อไทยให้มาเป็นฝ่ายในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
ก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นสิ่งที่นายปิยบุตรไลฟ์ผ่านโลกโซเชียลก็แล้วกัน
ก็เหมือนกับว่าก็เดี๋ยวรอดูคะแนนเสียงเอาก็แล้วกัน
ลองฟังเสียงคุณหมอชนน่านค่ะ ก็เป็นความเห็น ของผู้นำทางจิตวิญญาณของของทางก้าวไกลเขานะครับ เขาจะปฏิบัติหรือไม่เราไม่ทราบ
แต่เราไม่มีข้อผูกมัดอะไรนะครับในการที่จะไปเป็นฝ่ายค้านหรือไม่เป็นฝ่ายค้าน เพราะว่า
ประชาชนเสียงข้างมากเขาเลือกให้มาเป็น ฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล เขาไม่ได้เลือกให้มาเป็นฝ่ายค้านนะครับ แต่ในความในในความหมายของอาจารย์คือถือว่าเขายอมเป็นแกะดำในสี่ปีนี้แต่สี่ปีข้างหน้าเขาอาจจะได้คะแนนเสียงมาก ก็แล้วแต่ความเห็นครับแล้วแต่ความเห็นไม่ไม่ขออนุญาตวิจารณ์ในประเด็นนั้น
ก็ไม่ขอออกความเห็นประเด็นของนายปิยบุตรนะคะ
ที่ประมาณว่าครั้งนี้ก็ยอมเป็นฝ่ายค้านก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอดูการเลือกตั้งครั้งหน้าคะแนนเสียงของก้าวไกลจะท่วมท้นขนาดไหน
หวังไว้ ยี่สิบ กว่าล้านเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวถามเพิ่มนะคะ
เมื่อพักอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกล
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วหนึ่งครั้ง

มันถึงเวลาของพักอันดับสอง
อย่างพักเพื่อไทยหรือยัง
คุณหมอชนนั่นบอกว่าแปดพรรคร่วมเนี่ยค่ะ

ถ้าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองก็คือ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ไม่ใช่ชื่อของคุณพิธาแต่เป็นชื่ออื่น
โดยเฉพาะถ้าไม่ได้อยู่ในนามของแปดพรรคร่วม
เท่ากับว่าความคาดหวังของประชาชนถูกทำลายทันทีนะคะ
ทีนี้ค่ะก็เลยเกิดข้อคำถามว่า
ประเด็นก็คือจะส่งชื่อคุณพิทาเป็นรอบสองหรือเปล่าล่ะ

คือพักเพื่อไทยเนี่ยเคารพสิทธิ์ของก้าวไกลนะ
ในฐานะเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นจะดันหรือไม่ในการโหวตรอบสอง

ที่จะมีการเสนอพูดคุยพูดคุยร่วมกันกับแปดพรรคร่วม
ก็ชัดเจนแล้วนี่ว่าจะสนับสนุนจนสุดความสามารถ
เป็นสิทธิ์ของก้าวไกลครับพรรคอันดับหนึ่งที่เขาเป็นแกนนำ
ผมก็เชื่อว่าแปดพรรคร่วมเราคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น
ถ้าโหวตวันที่ สิบเก้า นายกไม่ได้ชื่อพิธานะครับ เป็นชื่ออื่นนะครับ

นั่นคือความคาดหวังความต้องการของพี่น้องประชาชนถูกทำลายทันที
แสดงว่ามีความเป็นไปได้ใช่ไหมฮะว่าครั้งที่สองแปดพรรคร่วมอาจจะเสนอนายกที่ชื่ออื่น
ไม่มีคำว่าอาจจะครับอยู่ที่การพูดคุยครับ
คือหมอชนน่านให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดจะสรุปจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ก็คือคนที่อภิปรายส่วนใหญ่ก็จะพูดในลักษณะที่ว่า
คุณพิธามีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
อะไรลักษณะแบบนี้ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการของศาลนะคะ
ส่วนประเด็นที่เขาไม่เห็นชอบคุณพิธามันก็จะเป็นเรื่องนโยบาย
อุดมการเรื่องความเชื่อจากการวิเคราะห์จากการประเมินนะคะ
ก็จริงแล้วไอ้เรื่องนโยบายต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของพักการเมืองนะ
มันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลภาพการลงคะแนนก็เลยออกมาอย่างที่เห็นเมื่อวานนี้
ก็มีการคุยกันค่ะเหมือนกับว่าเอ๊ะ ตราบใดที่ยังมีก้าวไกลเนี่ย
การจะได้เสียงสวมันไม่ง่ายนะ คุณหมอชนน่านมองเรื่องนี้ยังไง
คุณหมอชนนั่นบอกว่า ก็สวบางคนสวบางคน
แต่ก็มีกระแสข่าวว่าเพื่อไทยไปดิวสวมาได้สี่สิบเสียง
ถ้าดิวได้แบบนั้นจริงรอบสองอาจจะผ่านหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างนี้
แต่หมอชนนั่นปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้นะคะ
เรื่องที่เพื่อไทยไปดิวสวมาได้สี่สิบเสียง

นี่ไปต่างประเทศมานะฮะเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

แล้วก็เข้ามาที่พักเพื่อไทยวันนี้เลย
คุณเศรษฐาบอกอุ้ยนี่ไปเมืองนอก
กลับมาประเทศไทยนี่ยังไม่มีนายกอีกเหรอเนี่ย

นี่นะฮะแต่คงทราบข่าวแล้วนั่นแหละ
ว่าเมื่อวานนี้คุณพิทาโหวตไม่ผ่านนะครับ
คุณเศรษฐายอมรับว่าการโหวตในรอบแรก
คะแนนเสียงต่างมติต่างที่ออกมาที่ไม่เห็นชอบ
ให้คุณพิทาเป็นนายกเนี่ยยอมรับว่าเหนื่อยใจ
แล้วก็เหนื่อยแทนคนไทย ที่จนถึงขณะนี้
ประเทศไทยก็ยังไม่มีนายกส่วนการโหวตครั้งถัดไป
รอบที่สองจะมีการเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายกหรือไม่
ส่วนตัวเข้าใจว่าวันนี้คงมีการหารือกัน
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาลือกันอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะมีการเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยขึ้นมาประกบกับทางของก้าวไกลเขา
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับใครจริง
เพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ส่วนตัวขอยืนยันว่ายังคงสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายก
ยืนยันนะครับว่าจริงๆเราสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขอบคุณทุกเสียง สามร้อยยี่สิบกว่าเสียงนะครับก็เดี๋ยวขอฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าในพรรคคิดว่ายังไงแล้วก็แนวทางในการ
คุณเศรษฐามองว่ามันก็ยากนะฮะเป็นเรื่องลำบากนะครับ
กระแสข่าวที่ว่าจะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิทธิ์

ขึ้นมาโหวตแข่งนายกในการโหวตวันที่สิบเก้านี้นะฮะคุณพิธา
คุณเศรษฐาก็มองว่าเป็นไปได้ยากเหมือนกัน
เพราะพลังประชารัฐเองเนี่ยเอาจริงแล้วเขาก็มีแค่สี่สิบเสียงสอสอ
แล้วทางซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเองเนี่ยหลายพรรคก็บอกว่า
ไม่สนับสนุนการมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
เดี๋ยวค่อยตามต่อการเมืองต้องตามยาว